คุณผู้ชมคะวงการบันเทิงสูญเสียนักแสดงอาวุโสในวัย เจ็ดสิบเก้า ปี
ค่ะคุณอาภัยโรธใจสิงนะคะคือคุณอาเนี่ยป่วย
แล้วก็รักษาตัวจากอาการปอดติดเชื้อแล้วก็อีก
นักแสดงชื่อดังค่ะแฟนละครทั้งประเทศคุ้นหน้าคุ้นตาคุณอาแน่นอนนะคะ
เป็นนักแสดงบทบาทที่คุณอาได้รับก็มักจะเป็นบทบาทอารมณ์ดีสนุกสนาน
เพราะว่าคุณอาก็หน้าตายิ้มแย้มใจดีตลอดเวลาผลงานของคุณอาเนี่ยโอ้โห
ทั้งภาพยนตร์ทั้งละครสองร้อยกว่าเรื่องค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
ทางครอบครัวได้นำร่างของคุณอาภัยโรธใจสิงเคลื่อนย้ายมาที่ศาลาหนึ่งวัดลาดพร้าว
เพื่อจัดพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะ
บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
คนในครอบครัวเพื่อนสนิททั้งในวงการและนอกวงการ
มาร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากนะคะ ทีมข่าวของเราก็ได้เจอกับ
กรุงศรีวิลัยอารองเขามูลคดีคุณเท่อุเทนพรมมิน
แล้วก็มีศิลปินดาราชื่อดังหลายท่านมากค่ะที่ส่งพวงหลีดมาร่วมไว้อาลัยนะคะ
นี่คุณบินคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะคุณสาวิตรีสามีพักนะคะ
ก่อนที่จะมีพิธีรดน้ำศพค่ะตัวแทนของครอบครัว
ลูกของคุณอาภัยโรธก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยอาการของคุณอาภัยโรธเนี่ย
สุดมาสามอาทิตย์แล้วค่ะ ป่วยด้วยโรคปอดอักเสบ
แล้วก็กลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนหน้านี้คุณหมอได้เรียกลูก
ทั้งเก้าคนให้ไปพบ ลูกบอกว่าถึงแม้ว่าจะทำใจกันไว้บ้างแล้วนะคะ
แต่พอถึงวันที่คุณพ่อไม่อยู่จริงคือทุกคนก็ทำใจไม่ได้อยู่ดี
ช่วงเช้าค่ะประมาณตีสี่คนที่ดูแลคุณอาไพโรธเนี่ยไปปลุกไปปลุกท่าน
ปกติก็จะรู้สึกตัวจะตื่นขึ้นมาแต่วันนี้ไม่ตื่นค่ะ
ตอบสนองอะไรจนมารู้ว่าสิ้นลมหายใจแล้วนะคะ
ลูกชายคนเล็กค่ะคุณคอปเตอร์นะคะก็เตรียมที่จะบวชหน้าไฟให้กับคุณพ่อค่ะ
ตอนที่ผ่านมาสามอาทิตย์กว่าแล้วที่คุณพ่อมีอาการ มีอาการหนักขึ้นมา
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ลงข่าวไม่ได้อะไร
เพราะว่าตอนนั้นคุณหมอให้ทำใจแล้ว
ไม่เลยแกก็หลับไปเมื่อเช้าเหมือนแกนอนหลับ
แล้วก็ปลุกทุกเช้าก็ปลุกปกติมีคนดูแลอะไรอย่างนี้ค่ะ
แกก็ไม่ได้ตื่น มาก็คือเหมือนแกนอนหลับไปเลย
หลานหลานได้บอกหลานค่ะ
บอกค่ะเมื่อเช้าก็บอกเขาเขาก็เขายังเรียกหาตาตาอยู่เลย
ก็เขาก็คือยังไงไอดอลไอดอลของผมเลยคือไม่ใช่ใครเองเลย
คือพ่อตัวเองนี่แหละครับ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาทางครอบครัวก็ให้ญาติสนิท แขกที่มาร่วมงานได้ทยอยรดน้ำศพคุณอาไพโร